นี่เราดูบิ๊กแมชของฟุตบอลไทยนะครับมีให้ติดตามกันสองคู่ ในวันนี้นะครับครับ
อีกสองคู่จริงก็น่าดูแหละแต่ว่าเราขอโฟกัสที่เกมคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมชกันก่อนแล้วกันนะครับ
คู่ระหว่าง บี จี เจอกับทางบุรีรัมย์นะครับ ครับนัดนี้ บี จี ก็หวังที่จะเอาชนะให้ได้นะครับ
ถ้าชนะได้นี่ก็จะทำให้ช่องว่างบนหัวตารางนี่ลดลงด้วยนะครับความพร้อมนะครับ
เจ้าบ้านของออเรดิโอวิทมากำลังพาบีจีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
แต่ความพร้อมจะหมดสิทธิ์ใช้งานจักรพันธ์ไพสุวรรณกองหลังคนสำคัญที่บาดเจ็บจากนัดที่แล้วนะครับ
เช่นเดียวกับเดียโกหลุยซานโต้กองหน้าชาวบาซิล
ที่อยู่ระหว่างเรียกความฟิตส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับ
นำโดยอันเดสตูเยสที่กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้ง
สหรัฐอยู่เย็นแล้วก็ธีรสินแดงดาที่ยิงไปแล้วห้าประตูนะครับ
ในยุคของลานโกโปโปวิชด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งในศึกไทยลีกปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
ส่วนทางด้านบุรีรัมย์นะครับจ่าฝูงของอเล็กซันเดอร์กาม่านะครับ
ก็พาทีมโชว์ฟอร์มร้อนแรงเช่นกันนะครับ
ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองสองต่อศูนย์เก็บชนะเจ็ดเกมติดต่อกันทุกรายการนะครับ
ความพร้อมเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นเดิมนะครับ
อย่างดีเกาแล้วก็นิรันดร์มีมากนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ
รวมถึงต้องรอเช็คความฟิตของพันศาเหมวิบูลย์
อีกหนึ่งกองหลังคนสำคัญนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในนัดที่แล้ว
นอกนั้นก็ยังอยู่กันครบทั้งสุปโชคสารชาติเลวินซูลาก้าแล้วก็ซาเมโลชานะครับ
ยิงไปแล้วหกประตูในลีก
โดยอเล็กซันเดอร์กามานะครับเคยคุมทีมพบกับออเรดิโอวิทมามาแล้วหนึ่งนัด
สมัยที่คุมเชียงรายเปิดบ้านชนะ บี จี ปทุมไป สามต่อศูนย์ ในศึกไทยลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
ส่วนสถิตินะครับการเจอกันเนี่ยนะครับก็
ปรากฏว่าบุรีรำทำได้ดีกว่านะครับชนะสิบเก้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปห้านัดนะครับ
แต่ว่าฤดูการที่ผ่านมามันน่าสนใจตรงที่ว่า บี จี ที่เป็นแชมป์เนี่ยนะครับ
สามารถชนะบุรีรัมย์ได้ทั้งเย่าแล้วก็เยือนด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดนะครับ
ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจนะครับเชียงรายอันดับสี่พบกับแบงคอกนะครับ
อันดับสองเจ้าบ้านเชียงรายล่าสุดบุกไปเอาชนะบุกไปแพ้เพโลนะครับสองต่อสามถูกหยุดสถิติ
ชนะรวดไว้ที่สามนัดนะครับความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาจัดทัพแน่นอนนะครับ
จะส่งแกนหลักชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ
นำโดยบิลโรชิมากองหน้าความหวังสูงสุดนะครับที่ยิงไปแล้วแปดประตูด้วยกันในลีกนะครับ
ส่วนทีมเยือนแบงคอกสะดุดในลีกเป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับ
ล่าสุดทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอหนองบัวหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
แต่ความพร้อมมีข่าวดีนะครับจะได้วันเดอร์ลุยส์พ้นโทษแบนกลับมา
ส่วนที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับทั้งเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส
แล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมถึงเอเวอร์ตันกอนซาเวสนะครับ
โปรแกรมไทยลีกวันนี้อีกครั้งครับห้าโมงครึ่ง
หนองบัวพิชยะพบกับเชียงใหม่ครับหกโมงสองคู่เชียงรายพบแบงคอกยูไนเต็ด
บีจีปฐุมพบบุรีรัมยูเนเต็ดแล้วก็หกโมงครึ่ง
ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับ
เราไปดูผลงานของเจ้าของนักวาดการ์ตูนกัปตันซึบาสะกันบ้างนะครับ
โยอิชิ ทากาฮาชิก็มีการวาดภาพชนาธิปสงกระสินแล้วก็ธีรทรบุญมาทัน
รวมถึงสิริโชคพาโสด้วยลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใจกลางกรุงเทพแล้วก็ออกแบบงานศิลปะที่แสดงถึงความงดงามความสัมพันธ์ดีระหว่างเจลีกแล้วก็นักเตะชั้นนำของไทยรวมถึงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนที่มีความฝันอยากจะเป็นฮีโร่นะครับในอนาคตเหมือนกับนักเตะที่เล่นอยู่ตอนนี้ทั้งสามคนครับ ครับ